ผมสนใจข่าวเหล่านี้
เพราะอีกสี่วันก็จะถึงวันแห่งโชคลาภแล้วนะฮะ
ปรากฏว่ามันมีเหตุปฏิหารเกิดขึ้นที่ชายหาดบางแสน

พระพิคเนธลอยน้ำมาแล้วก็มาอยู่ที่ชายหาดแบบนี้
ตอนแรกนะแม่ค้าที่เห็นนึกว่าเป็นเด็กเล่นน้ำอยู่
มองไปมองมาทำไมเด็กคนนี้ถึงไม่ขยับเลย
ปรากฏให้คนงานที่ร้านอาหารริมชายหาดเดินไปดู
พบว่าเป็นพระพิคเนธและไม่ใช่มีองค์เดียว
มีองค์ขนาดเท่าเด็กองค์หนึ่งแล้วก็มีองค์เล็กอีกองค์หนึ่งนะฮะ
นี่ที่ชายหาดบางแสนชนบุรีนะครับแม่ค้าบริมชายหาดพากันตื่นเต้นแล้วครับ
หลังมีองค์พระพิคเนธลอยมาโปรดถึงหน้าหาด
มีคนมาพบพระพิคเนธองค์ใหญ่ลอยน้ำทะเลมาติดชายหาด
บริเวณล็อกที่สิบหกนะครับก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเด็กเล่นน้ำ
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปปรากฏว่าเข้าไปดูใกล้
เป็นองค์พระพิคเนตขนาดเท่าเด็กอายุประมาณสามขวบ
และมีองค์เล็กอีกหนึ่งองค์ประทับนั่งแล้วก็ถูกคลื่นซัดอยู่ริมชายหาด
ชาวบ้านไปอันเชิญจะอุ้มขึ้นมาตั้งโต๊ะบูชา
ตอนแรกอุ้มกัน สามสี่ คนเป็นผู้ชายนะไปอุ้มทั้งนั้นเลย
เป็นเรซินนะต้องบอกว่าองค์พิคเนตนี้เป็นเรซิน

แต่ปรากฏว่าตอนไปอุ้มอุ้มไม่ไหว
ต้องทำพิธีขอขมาและขออัญเชิญ
พร้อมเครื่องเส้นไหว้เอาไปขึ้นโต๊ะบูชานะครับ
ถวายขนมนมเนยน้ำเขียวน้ำแดงของเล่นจำนวนมาก
ก็นี่แหละถือว่าเป็นเรื่องปฏิหารที่เกิดขึ้น
เพราะว่าแม่ค้าขายยำทะเลคือคุณป้าวิพาดาพ่วงโพเนี่ย
เล่าว่าโอ้โหผู้ชายกำยำไปอุ้มองค์นี้ขึ้น
ก็อุ้มไม่ขึ้นเลยพอยกมืออธิษฐานจิตเท่านั้นแหละ
คนเดียวอุ้มองค์พระพิคเนตขึ้นได้อย่างสบาย
หลังจากอันเชิญขึ้นมาบูชาแล้ว
คุณป้าวิพาดาก็ขอให้โชคเนี่ยเข้าร้านเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นประชาชนแถวนั้นพอรู้ข่าวมากราบไหว้กันเต็มไปหมดเลยนะครับ
พอมาถึงตอนนี้ก็อยากรู้ว่าจะเลขอะไรดีมันไม่มีเลขเลย
แต่เอาง่ายล็อกที่ป้าวิพาดาวขายของอยู่เนี่ย
สิบหก เออแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะอัญเชิญไปไปบูชา เพราะเขาบอกว่า ล็อกสิบหก
แล้วก็จะเชิญสององค์นี้ไปอยู่ด้วยนะครับ
ทีนี้ดูที่บางแสนไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
พาไปดูอีกที่หนึ่งที่อ่างทองละกันค่ะ ครับ
พาไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งหกแปด ที่หมู่เจ็ดที่ตำบลองครักษ์

เอาพวงมาลัยมากราบไหว้มาขอพร
จากองค์สี่หูห้าตาเทวดานำโชค
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพระอินทร์จำแรงค่ะ

ก็เป็นปูนปั้นสีเขียวขนาดใหญ่

ชาวบ้านเขาเชื่อว่ากินถ่านเป็นอาหาร

ดังนั้นเวลามาจุดเตาเผาอย่างนี้นะ

เรื่องลำบากใจจะมากราบไหว้จะมาขอพร
ให้หายจากทุกโศกโรคภัยต่าง

ชาวบ้านเขาจะมาจุดเตาถ่านแบบนี้แล้วก็ไหว้ขอเลขเด็ดกันเพราะว่าก่อนหน้าค่ะคุณสืบสกุลมีคนมา
ถูกรางวัล คนที่ถูกรางวัลก็จะเอาถ่านเนี่ยมาถวายเขามีเคล็ดลับด้วยนะการบูชาจะต้องกราบช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นไป
เพราะเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามาขอพรเวลานี้
ความทุกข์ความลำบากต่างจะหายไป
พร้อมกับพระอาทิตย์ที่มันตกดิน
หลังจากนั้นก็จะมีโชคมีลาบมีสิ่งดีเข้ามา

ก็คือรุ่งอรุณของวันใหม่นั่นเองนะคะ ครับ
เป็นเรื่องความเชื่อนะฮะตอนเกริ่นไปผมบอกอีกสี่วัน
นี่แค่สามวันเองสองวันครึ่งด้วยซ้ำ